ความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าที่ประชุม
คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
มีมติขับหมออ๋องครับหรือว่านายปฏิพัฒน์
สันติพาดาสสพิษณุโลก
ออกจากสมาชิกพรรค เหตุผลล่ะเหตุผลว่ายังไง
เหตุผลที่พรรคก้าวไกลให้ก็คือในเมื่อพรรคมี

ซึ่งมีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นหัวหน้าพักคนใหม่

พักที่มีสอสอมากที่สุดจะต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
เพื่อกำหนดทิศทางในสภาพอเป็นเช่นนี้พอ
เช่นนี้จะส่งผลต่อตำแหน่งของนายปฏิพัฒน์
ขณะที่นายปฏิพัฒน์ยังประสงค์จะอยู่ในตำแหน่ง
เพื่อสารต่อการทำงานให้สภามีประสิทธิภาพ
โปร่งใสยึดโยงกับประชาชน
พร้อมทั้งตรวจสอบการรับมอบอาคารรัฐสภา
มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทให้มีความโปร่งใส
ดังนั้นที่ประชุมกรรมการบริหารพัก

ในการยกระดับการทำงานในสภา
และปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน

ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล
เพื่อให้เพื่อให้พรรคสามารถทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้าน

ก่อนหน้านี้ก็มีพักหนึ่งแบะท่ามาแล้ว
รอรับหมออ๋องอยู่แล้วก็คือพักเป็นธรรม
เท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกหนึ่งพัก
ก็พร้อมรับหมออ๋องเช่นกันคุณผู้ชมฮะ

เป็นการเปิดเผยของนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี
ก็บอกว่า กรณีนี้อยู่กับการตัดสินใจของหมออ๋องนั่นแหละ ค่ะ

หากพูดไปอาจล้ำเส้นจนเกิดความแคลงใจได้
แล้วถ้ามาจริงล่ะถ้ามาจริงล่ะแดดดี้สิทธาว่ายังไง
ในส่วนของไทยสร้างไทยเรารู้สึกยังไง
เราจะไม่คอมเมนต์เรื่องอะไรทั้งสิ้น

ว่าเขาอยากจะไปอยู่พักไหนเป็นเอกสิทธิ์ของเขา
แล้วก็การที่จะไปบอกว่าให้เข้ามาเนี่ย

มันอาจจะเกิดความคลางแคลงใจกัน

อยากให้เข้ามาในพรรคประมาณอย่างนี้ครับ ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ว่าพรรคก้าวไกลก็จะรักษาไว้ซึ่งตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง แล้วก็จะได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไปด้วย ค่ะ ใช่